พาไปดูเรื่องของการขับรถกันหน่อย

เวลาไปปาดหน้ากันถ้าเกิดว่ามันมีคนใดคนหนึ่งยอมมันก็จบไงคุณ
แต่ถ้ามันไม่ยอมแล้วเกิดชนกันปุ๊บมันจะเป็นเรื่องคุณผู้ชมค่ะ
ผู้หญิงคนนี้คืออันนี้ตามความบอกเล่าของคนที่เขาโดนชนนะ
เขาบอกเจอผู้หญิงคนหนึ่งขับรถอยู่บนทางด่วนทางด่วนด้วยนะ
ปาดหน้าแล้วคงจะไปชนเขาเข้าปรากฏหนีลงทางด่วน
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นต่อลองดูค่ะ
วางไว้ เดี๋ยวมาทำอะไรนี่ วางไว้เนี่ย วางไว้
ทำไมไม่จอด อย่าจับ
โอ้โหนี่ค่ะเดี๋ยวอธิบายก่อนคุณผู้ชมดูแล้ว
เดี๋ยวอาจจะงงตกลงใครเป็นใครอะไรยังไง
แล้วคนที่ถือกลวยย้ายไปย้ายมาใช่เจ้าหน้าที่จราจรหรือเปล่า
ดูจากการแต่งตัวก็ไม่ใช่อยู่แล้วค่ะ

ย้ำให้ฟังว่าที่คุณผู้ชมเห็นแล้วเราเบลอหน้าไว้นั่นคือผู้หญิงจริง

ก็นานนะดิแล้วฟังเนี่ย

เขาพูดอะไรก็ไม่รู้จับใจความไม่ได้ลักษณะคล้าย
เหมือนเมายาหรืออะไรอะ

ตรงนี้เป็นหน้าทางเข้าเมืองทองธานีจุดนี้
ตรงปากซอยแจ้งวัฒนาปากเกร็ดสาม
ผู้หญิงอันนี้นี่มาอย่างนี้ละโอ้เนี่ยเนี่ย

แล้วคุณจะเห็นตอนแรกมันจะมีรถกระบะอยู่ตรงนั้นสีแดง

ขับกระบะแดงนั่นแหละไปเฉียวชนรถเก๋งอยู่บนทางด่วน

คุณประภาษณ์ก็เลยรีบตามมาสิคะคุณ
พอโดนเฉียวชนแล้วตัวเนี่ยหญิงสาวคนนั้นน่ะ
เธอลงทางด่วนแล้วเหมือนพยายามจะหนี

เอ้าหญิงคนนี้ไม่ยอมหยุดคุณ
แล้วปรากฏคือคุณประภาษเขาเล่าแบบนี้
จริงผมยังไม่รู้ด้วยนะว่าเขามาชนผมทำไม

เบียดรถผมเหมือนเขาจะตั้งใจ

พอเขาหนีมาผมตามบอกให้หยุดเธอไม่หยุด
จนกระทั่งมาถึงไอ้ตรงปากทางเข้าเมืองทองอะคุณ

แล้วผู้หญิงคนนี้ก็เลยหยุดรถกระบะแดงคันนั้น

พอลงมาจากรถแล้วมาโวยวายด่าทอ
พอคุณประภาษณ์ตามไปโดนด่าอีก
เขาก็งงสิคุณแล้วจะมาฟาดทำร้ายเขาทำไม
ตำรวจสภปากเกร็ดค่ะต้องมาระงับเหตุนี้
และคุมตัวเธอไปโรงพักตอนจับไปบอกเลยไม่หยุดนะคะ

อ๋อเขาใส่กางเกงอยู่แต่มันสั้นไง
คือมันสั้นมากเสื้อเธออาจจะเป็นเสื้อยาวหน่อยนะ
แล้วพอเจ้าหน้าที่มาถึงเธอโวยวายตลอดนะคุณ

นี่เห็นไหมเห็นไหมมีพยายามจะลงด้วยนะ

แล้วเจ้าหน้าที่ค่ะคุณต้องตรวจค้นในรถใช่ไหม

เธอแปลกใจไหมอะ ตำรวจบอกโอ้โหคือตรวจไปอุดจมูกไปอะ เออคือแบบ เอามาทำไมอะ นี่ เดี๋ยวนะเป็นรถเก็บขยะเหรอ

นั่นน่ะดิหลายคนสงสัยตำรวจยังงงเข้าไปของเสียเต็มไปหมด
ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ผักสดถุงขยะของกินเน่ากองสุมอยู่ในรถเธอ
แล้วเจอกระเป๋าเป้สีน้ำตาลที่เจ้าที่เขาหยิบขึ้นมาแบบเหมือนไม่กล้าหยิบอะ
แล้วก็มีเงินอยู่สักร้อยกว่าบาทตอนนี้คุณถามว่าอ้าวแล้วตกลงเขาคุ้มคลั่งจากอะไร
เป็นอะไรเป็นอะไร ยังไม่รู้ค่ะคุณแต่ตำรวจบอกเดี๋ยวขอเอาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักก่อนอาการดีขึ้น
ตรวจสารเสพติดแน่นอนจ้ะ ต้องตรวจแล้วแหละถ้าอย่างนี้เนาะ
ไม่แต่ที่น่ากลัวคุณอะไรรู้ป่ะขับรถไง คืออาการอย่างเงี้ย อ๋อใช่
ไปเฉียวชนคนอื่นนี่พาคนอื่นซวยเลยนะ ค่ะ ไม่ปกตินะ
ต้องให้ญาติพี่น้องช่วยกันดูแลหน่อยแล้วกันเนอะนะฮะ